คุณผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยการตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ที่อิสราเอลใกล้กับฉนวนกาซ่า
เป็นพรมแดนที่โอ้โหมีการสู้รบกันมาตั้งแต่เช้าวันเสาร์นะ
ค่ะ จนถึงวันนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ได้สงบนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปทำงานในภาคเกษตรกรรมนะคะ
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยตัวเลขที่เป็นการแถลงล่าสุดของทางการไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
เมื่อ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
คุณจักรพงศ์แสงมณีเพิ่งแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับตัวเลขของคนไทย
ที่ประสบเหตุอยู่ที่นั่นนะครับโดยทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะฮะ
แถลงผลการประชุมศูนย์ประสานงานฉุกเฉินเพื่อหารือการช่วยเหลือคนไทย
อิสราเอล และสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลนี่ท่านรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะฮะคุณจักรพงษ์แสงมณี โดยรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าณขณะนี้ ยืนยันตัวเลขนะ
ครับมีคนไทยเสียชีวิตสิบสองคนค่ะนี่นะฮะโดยเป็นข้อมูลจากทางนายจ้างของ
แรงงานไทยนะครับยังไม่ใช่จากทางการของทางรัฐบาลอิสราเอลนะ
ครับมีผู้บาดเจ็บตอนนี้เก้าคนจากเมื่อช่วงเช้าคือแปดคน
เมื่อช่วงบ่ายสามครึ่งที่ทางกระทรวงการต่างประเทศแถลง
มีเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับและมีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกัน
คนนะครับ มีรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาทางการอิสราเอลสามารถ
ช่วยเหลือคนไทยส่วนหนึ่ง ออกมาจากจุดเสี่ยงได้นะครับ และตอน เพราะว่าอย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าการเดิน ทางใน
นี้มาอยู่ที่ปลอดภัยแล้ว ที่ประชุมได้หารือเกี่ยวกับมาตรการการ
พยพคนไทยกลับประเทศนะฮะทั้งกองทัพอากาศแล้วก็สายการ
บินเอกชนด้วยการเช่าเหมาลำเนี่ยพร้อมจัดหาเที่ยวบินพาณิชย์รับ
คนไทยกลับประเทศนะครับโดยพบว่าณขณะนี้มีคนไทยฮะประสงค์ที่
จะเดินทางกลับไทยที่แจ้งความจำนงก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับจากเมื่อ
ขึ้นมาอีกนะครับ และมีที่ไม่ขอเดินทางกลับไทยนะฮะณขณะนี้
แจ้งมาว่าไม่ขอกลับเนี่ยยี่สิบสามคนนะครับเพิ่มมาหนึ่งคนจากเมื่อช่วงเช้า

เที่ยวบินเที่ยวแรกที่จะพาคนไทยที่อิสราเอล

จะมาสิบห้าคนก่อนนะฮะเป็นเที่ยวบินพาณิชย
ของทางอิสราเอลนะครับคาดว่าจะเดินทางออกจาก
อิสราเอลได้วันที่สิบเอ็ดตุลาคม
คือวันพุธที่จะถึงนี้และมาถึงไทย
พระรหัสสบดีที่สิบสองตุลาคม
โดยทางการอิสราเอลเนี่ยยังไม่อนุญาต
ให้เครื่องบินของกองทัพหรือว่าเที่ยวบินพาณิชย์อื่น
เข้าไปในพื้นที่ที่จะไปรับคนไทย
เท่ากับว่าจะมาได้เที่ยวแรกเนี่ยสิบห้าคน
ซึ่งจะมีคนบาดเจ็บรวมอยู่ด้วย
ส่วนเรื่องการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
กระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่าไม่นิ่งนอนใจนะครับ
ทั้งสิบเอ็ดคนที่ถูกจับไปตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศของไทย
ได้ประสานกับทูตหลายประเทศที่มีความสัมพันธ์กับทางปาเลสไตน์
ทั้งกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียจอแดนอียิปต์ด้วยนะฮะ
ซึ่งทางทูตโกลาลัมเปอร์ของมาเลเซียก็ได้ประสานแจ้งความกังวลของไทยไปแล้วนะฮะ
เพื่อขอให้ปล่อยตัวคนไทยออกมาซึ่งณขณะนี้มีสัญญาณที่ดี
อย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนต้นครับเราใช้ทุกวิถีทางที่จะทำให้ประชาชนออกมาจากตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุด
แต่ด้วยด้วยสถานการณ์ภายในประเทศเขาเองที่มีข้อจำกัดเยอะ
แล้วก็ในส่วนของของผู้ที่เป็นตัวประกันเราก็ไม่นิ่งนอนใจแน่นอน
เราก็ยิ่งต้องคุยกับทางกระทรวง การต่างประเทศของแต่ละประเทศให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
เพื่อจะหาช่องทางในการเจรจาให้ออกมา
แต่ว่าก็เรียนตรงว่าก็มีสัญญาณบวกมาเหมือนกัน
ทั้งสี่ประเทศเราเราเราเราได้ประสานงานไป
และท่านทูตทุกประเทศเห็นใจเราหมดครับ
ที่อยากจะให้ช่วยประสานในการปล่อยตัวประกันออกมา

ระบุว่าทางกองทัพอากาศของไทยนะฮะเตรียมเดินทางไปรับคนไทย
ทันทีที่ได้วันเวลาและเส้นทางที่ชัดเจนนะฮะ
จาก พื้นที่ เสี่ยง ภัยไป ไป พื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว นะคะ ซึ่งต้องขออนุญาตจากทางการอิสราเอล ก่อนนะครับ ในการบินข้าม น่าน ฟ้า
เพราะว่าตอนนี้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ว่าอาจจะยืดเยื้อนะครับ
แต่ยืนยันรัฐบาลสถานทูตจะดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัยของคนไทย
ที่จะให้ความสำคัญสูงสุดและเข้าใจดีในสถานการณ์ละเอียดอ่อน
จึงจะระมัดระวังในการกำหนดท่าที พร้อมกับขอประนามความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอย้ำการดำเนินการ
สถานการณ์วิกฤตของไทยว่าต้องรอบครอบในการสื่อสาร
ดังนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองว่ากระทรวงการต่างประเทศ
แสดงท่าทีช้าเกินไปหรือไม่นะครับ
เพราะมีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์อาจจะยืดเยื้อและอาจจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
เพราะว่ามีการตอบโต้กันไปมาทีนี้ประเด็นสำคัญก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอก
ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ขัดแย้ง
ล่าสุดนะคะทางกองทัพอากาศค่ะได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องบิน
ที่มีความพร้อมจะไปช่วยเหลือคนไทยในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ
คือตอนนี้รอทางการอิสราเอลอนุมัติก็พร้อมขึ้นบินเพื่อไปช่วยเหลือคนไทยทันที
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารอากาศกองทัพไทย
ก็ไปที่ลานจอดเครื่องบิน ฝูงบิน หกศูนย์หนึ่ง กองบินหก กองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมือง
ความพร้อมนะคะในการช่วยเหลือคนไทย
แล้วก็บอกว่ากองทัพอากาศเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในการเตรียมบินไป
เพื่อรับคนไทยในอิสราเอล
พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการมีความปลอดภัยร้อย
รวมถึงเตรียมเรื่องของการแพทย์ด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นคนไทยที่จะกลับมา เจ็ดสิบเจ็ด คน

ลูกเรือเนี่ยก็จะมีทั้งผู้ช่วยนักบินกัปตันช่างประจำอากาศยาน
เจ้าหน้าที่สื่อสารเจ้าหน้าที่กรมปฏิบัติการพิเศษเรื่องของความปลอดภัย
รวมถึงเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การบินและแพทย์ทหาร
ก็จะเป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาหนึ่งร้อยคน
และลูกเรือ สามสิบห้า คน
ลูกเรือก็จะมีทั้งนักบินผู้ช่วยและมีเจ้าหน้าที่แพทย์นะคะ
คือการบินนะคะถ้าจากอิสราเอลบินตรงมาเลยก็จะใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงไม่มีการแวะเติมน้ำมัน
ซึ่งทางรัฐมนตรีก็บอกว่าถ้าคนไทยเกือบ สามหมื่น คนต้องการเดินทางกลับ
กองทัพไทยอาจรองรับไม่ได้ทั้งหมดในคราวเดียว
ก็จะมีการประสานสายการบินพาณิชย์เช่าเหมาลำ
เพื่อให้คนไทยทุกคนที่ต้องการเดินทางกลับกลับเมืองไทยมาให้ได้ทั้งหมดนะคะ
แต่ปัญหาตอนนี้คือน่านฟ้าของอิสราเอลยังไม่เปิด
ยังไม่สามารถบินไปลงได้นะคะ
อาจจะไปลงที่ประเทศข้างเคียงอย่างอียิปต์ไซปรัสซาอุดีอาระเบีย
ส่วนการจมตีในโลกออนไลน์ว่าเอ๊ะเราทำงานล่าช้าหรือไม่
ทางรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าพร้อมที่สุด
แต่ขั้นตอนเนี่ยคือมันยังไม่สามารถปฏิบัติการไปช่วยเหลือได้ในทันที
คือเรายังต้องรอการอนุญาตจากอิสราเอล
ก่อนเพราะอิสราเอลเขาประกาศชัดแล้วว่าตอนนี้ประเทศเขาอยู่ในภาวะสงคราม แม้เครื่องบินเราพร้อม แม้เราพร้อมบินทันทีวันนี้ มันก็ไม่ได้มันต้องมีขั้นตอนที่อิสราเอลเขาต้องอนุญาต แล้วจากที่เป็นข่าวผมก็เช็คนะว่า ประเทศอื่นในโลกนี้ก็ยังไม่มีประเทศใดที่ ไปอพยพ พลเมืองของเขา มี
บอกว่าประเทศหนึ่งที่ไปเนี่ยเท่าที่เช็ค ก็อาจจะไป โดยประสาน ยังไงไม่ทราบแต่ว่า ยังบินกลับไม่ได้
เพราะฉะนั้นเรายืนยันว่าของประเทศไทยเราเตรียมพร้อมที่สุด
แต่ว่าขั้นตอนมันยังไม่เปิดให้เราทำ
ถ้ามันสถานการณ์มันวิกฤตรุนแรงเสี่ยงจริงก็อย่างที่บอก
รัฐบาลก็อาจจะใช้วิธีเช่าเหมาลำเสริม
แต่ว่าของเรานี่พร้อมเต็มที่ ก็บินหลายรอบก็พร้อม นี่นะคะคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันความพร้อม
ของทางกองทัพที่จะไปช่วยคนไทยในพื้นที่ขัดแย้ง ส่วนเพจ Facebook สถานทูตที่กรุงเทลอาวีฟเนี่ยค่ะก็ประกาศปิดให้บริการ ปิดให้บริการในลักษณะของเชิงเอกสารนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย คือเขาไม่ให้บริการเรื่อง